ท่านผู้ชมครับวันนี้ชาวบ้านแจ้งตำรวจสภนาหม่อมที่สงขลานะครับ
บอกว่าพบคนเนี่ยถูกฆ่าฝังดินเอาไว้
ในพื้นที่สวนมะพร้าวที่บ้านนาต้นปีกหมู่หกตำบลทุ่งขมิ้นอำเภอนาม่อม

หลุมที่เจอเนี่ยอยู่ข้างกระท่อมในสวนมะพร้าวนะครับ
มีร่องรอยของหลุมที่ถูกขุดขึ้นมาไม่นานนะครับ
ว่าชาวบ้านตอนที่มาเจอแล้วก็ลองดูก่อนว่าคืออะไรนะครับ
แล้วก็มีร่องรอยของการจุดไฟเผาด้วยนะครับ
หลุมมีข้อมือโผล่ขึ้นมาจากดิน
ตำรวจก็ขุดลงไปดูนะฮะถึงกับผงะครับ
เพราะว่าเจอโครงกระดูกอีกหลายชิ้น
ซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะเป็นส่วนใดของร่างกายบ้างนะครับ
แต่ตอนนี้ก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
หลุมยังมีสร้อยข้อมือสแตนเลสหนึ่งเส้นนะครับ
มีเศษโทรศัพท์มือถือที่ถูกเผาตกอยู่ด้วย
แล้วที่กระท่อมที่อยู่ใกล้หลุมศพ
มีอุปกรณ์เสพยาไอซ์ที่ถูกทิ้งเอาไว้
ตอนนี้ตรวจสอบแล้วเบื้องต้นศพที่พบเนี่ย
ชื่อว่านายวรรณชิตนามสกุลหนูสันทัศน์
อายุยี่สิบสามปีชื่อเล่นชื่อฟิล์ม
เขามีบ้านพักอยู่ห่างออกจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แม่ของผู้ตายชื่อว่านางอังสุวีอายุสี่สิบสามนะครับ
บอกว่าลูกชายหายไปจากบ้านตั้งแต่คืนวันที่เก้าพฤษภาคมนะ
แล้วก็ได้ไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพนาม่อมนี่แหละ
ยืนยันว่าศพที่พบเป็นลูกชายแน่นอนเพราะจำสร้อยข้อมือของลูกได้
ลูกชายเราหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เก้าครับ แล้วหลังจากนั้นเราได้ไปแจ้งความ ตั้งแต่วันที่เก้าค่ะ

ใช่แต่พอมาคราวนี้มันเป็นสร้อยมือว่าจะใส่ประจำ ใส่ใส่ไม่เคยไม่เคยถอดนั้น อันนี้ ครับ ครับ อันนี้

ของลูกชาย จำเป็นค่ะ เพราะว่าแฟนเขาซื้อให้ เพราะว่าไม่เคยถอดใส่มาตั้งกี่สิบปี
โดยภรรยาของผู้ตายค่ะนางสาวสุภรัตน์พวงมาลาอายุสิบแปดปีบอกว่า
คือเธอจำสร้อยสแตนเลสได้เพราะเป็นคนซื้อให้สามีด้วยตัวเอง

ครั้งสุดท้ายที่สามีส่งข้อความไปทางไลน์ก็คือเที่ยงคืนเก้าพฤษภาคม
มีข้อความบอกว่ารักขอโทษลูกทั้งสองคนแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย
ภรรยาบอกว่าที่กระท่อมนี้นะคะสามีไปนั่งกับเพื่อนหกเจ็ดคนเป็นประจำ
แต่หลังจากที่หายตัวไปเพื่อนก็ไม่เคยมีใครมาถามหาเลยว่าสามีหายไปไหน
ภรรยาติดต่อไปถามนะก็ไม่มีใครบอกว่าสามีหายไปไหน
ช่วงหลังมารู้ว่าสามีเริ่มมีปัญหากับเพื่อนกลุ่มนี้
พยายามจะแยกตัวออกมาจนสุดท้ายเนี่ยค่ะกลายเป็นศพเลยนะคะ
คือล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าชุดสืบสวนสพนามหม่อมล็อกตัววัยรุ่นต้องสงสัย
ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละค่ะ

สาเหตุก็คือก็น่าจะมีปัญหากับกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
ตามหลักฐานที่เจอที่กระท่อมเนี่ยคือมันยังไม่ได้มีว่ายาเสพติดมีอยู่ตรงนั้นไหม

แต่ถ้าดูจากสภาพที่เจอแล้วเนี่ยหายจากบ้านเก้าพฤษภาคมประมาณยี่สิบวันเนี่ย

ก็เลยคาดว่าอาจจะถูกเผาก่อนหรือเปล่า